คุณผู้ชมคะคำถามที่ว่าตกลงแล้วน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
จะสามารถเดินขึ้นไปเองบนภูเหล็กไฟแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่บนนั้นได้หรือไม่
คุณภาคภูมิเคยลงพื้นที่ไปแล้วนะคะ
เคยลองไปเดินในสถานที่จริงมาแล้วคุณภาคภูมิบอกเลยว่าคือมันยาก
แต่คุณภาคภูมิบอกว่าผมขอลองอีกที
เดี๋ยวลองไปดูค่ะว่าการที่จะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเนี่ยมันมีกับอุปสรรคอะไรบ้างค่ะ
คุณผู้ชมครับเราพยายามแสวงหาคำตอบของหลายคนนะครับว่า
ตกลงแล้วน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกสามารถเดินออกจากบ้านตัวเอง
แล้วขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นได้หรือไม่
เดินไปคนเดียวเนี่ยนะฮะวันนี้ผมพาลงพื้นที่เลยนะครับ
ไปที่ภูเหล็กไฟนี่ฮะภูเหล็กไฟอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ

จากบ้านน้องชมพู่ไปถึงภูเหล็กไฟระยะทางรวมทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
เกือบสองกิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ถ้าการออกเดินไปเนี่ยถ้าเริ่มจากบ้านเนี่ยนะฮะ
บ้านน้องชมพู่เนี่ยออกจากบ้านแล้วเลี้ยวซ้ายไปทางหลังบ้านเนี่ยนะฮะ
จะไปเจอภูเขานะครับตรงเนี้ยไปห้าร้อยเมตรเนี่ยจะไปเจอเชิงเขาก่อน
จะไปเจอผาหินสูงประมาณห้าเมตรตรงนี้ไม่สามารถปีนขึ้นไปได้
ต้องเดินอ้อมนะครับเดินอ้อมไปประมาณยี่สิบเมตร
จึงสามารถเดินต่อได้แต่เส้นทางก็เริ่มสูงชัน
หลังจากนั้นเมื่อเดินไปอีกหนึ่งร้อยเมตร จะไปเจอต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มขวางทางอยู่นะครับ
ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรถามว่าเด็กสามขวบข้ามได้ไหม
ก็อาจจะสามารถปีนข้ามไปได้ เมื่อข้ามไปได้เดินต่อไปอีกระยะทางประมาณห้าร้อยเมตร
ระหว่างนี้จะมีอุปสรรคแล้วนะครับทั้งโขดหินที่มีความสูงระดับหนึ่งถึงสามเมตร
ทางก็ชันตั้งแต่ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า องศาซึ่งสูงมาก ก็ต้องเดินอ้อมด้วยนะฮะ
ก็เป็นแบบนี้เป็นระยะไป แล้วถึงจะไปเจอปัญหาใหญ่อีก
คือผาหินสูงสิบเมตรซึ่งสูงมากไม่สามารถปีนขึ้นไปได้
ต้องเดินอ้อมนะฮะอ้อมอีกประมาณสามสิบเมตร
จากนั้นก็ต้องเดินต่อลัดเลาะไปเรื่อยนะครับ
รวมระยะทางอีกเกือบหกร้อยเมตร
ก็จะไปถึงจุดที่เขาเรียกกันว่าจุดที่เป็นภูเหล็กไฟตรงนั้นนะฮะ
จะไปพบศพน้องชมพู่ตรงจุดนี้
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ คำถามก็คือว่า
ถ้าไม่ได้มีคนพาเด็กขึ้นมาชวนเด็กขึ้นมา
เด็กผู้หญิงคนนึงหรือว่าจะเด็กผู้ชายก็ได้นะฮะ
อายุสามขวบขึ้นไปได้หรือไม่นะครับตรงจุดเนี้ยอุปสรรคเนี่ยมีอยู่สองจุดด้วยกันนะฮะ
ไม่ใช่คนชำนาญพื้นที่จริงเนี่ยอาจจะไปต่อไม่ถูก
ผมให้ดูจุดนี้ก่อนเป็นภูผาที่เป็นผาหินสูงห้าเมตร
จุดแรกเลยที่ต้องเจอท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะ
เราเคยสำรวจพื้นที่มาแล้วภาพเป็นแบบนี้ครับ
เป็นผาหินเป็นโขดหินจริงขนาดใหญ่จริงห้าเมตร
คือปีนขึ้นไปยากแน่นะไม่เชี่ยวชาญจริงไม่ใช่นักปีน
เขาปีนหินปีนผาจริงผ่านไปยากนะครับ
ความสูงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมวัดระยะทางให้นะฮะ
วัดความสูงห้าเมตรนะห้าเมตรเนี่ยเทียบกับผม
กับเด็กหญิงคนหนึ่งที่อายุสามขวบเนี่ยสูงประมาณ
เซนติเมตรคำถามก็คือว่าจะข้ามไปได้ไหมข้ามยากฮะข้ามไม่ได้
หรอกนะเอาแล้วชาวบ้านล่ะเขามาหาของป่าเขาขึ้นมาบนภูเหล็กไฟ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนมาดูแลพื้นที่เนี่ย
เขาทำยังไงเขาเดินอ้อมฮะแต่เดินอ้อมก็ไม่ใช่ง่ายนะฮะเดี๋ยวผม
ลองเดินอ้อมให้ดูนี่นะครับทุกผู้ชมครับมันจะเดินอ้อมได้แต่ก็เป็นโขด
หินทั้งนั้นนะฮะสูงชันด้วยนะครับ ก้อนเล็กก้อนใหญ่นี่เยอะแยะไป
หมดเดี๋ยวผมค่อยค่อยดูนะนี่ฮะ นี่คือขึ้นไปเนี่ย มันลื่นด้วยยิ่ง
ช่วงไหนหน้าฝนเนี่ยนะโอ้โหฝนลงมาเนี่ยท่านผู้ชมครับ แล้ว
มันไม่ใช่ไม่ใช่แค่จุดเดียวมันตลอดทุกจุดอะนะตลอดทุกจุด
ถ้านับจากบ้านน้องชมพู่ไปถึงภูเหล็กไฟเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ตอน
ขึ้นว่ายากแล้วนะฮะ ตอนลงเนี่ยโอ้โหมันต้อง จิกเท้าลงแล้วก็คือ
ไม่ให้มันลื่นอะ มันยิ่งกว่าอีกนี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะคือ
คือเราก็ต้องเดินอ้อมเดินอ้อมแบบนี้ไปเรื่อยนะจนขึ้นไปนะ
ขึ้นไปลัดเลาะไปนะครับแล้ว พอใกล้ถึงจุดที่เป็นจุดที่น้องชม
ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยไปเจอผาหินอีกจุดหนึ่งเป็นผาหินเนี่ย
ทุกผู้ชมครับ ภาพในพื้นที่ที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่
มาผมก็เคยไปผาหินตรงเนี้ย โอ้โห สูงสิบเมตร สูงสิบเมตรแล้วเนี่ยฮะใน
พื้นที่ของจริงเป็นแบบนี้นะครับเราเคยไปมาแล้วสิบเมตรเมื่อสัก
คู่นี้ห้าเมตรก็เหนื่อยแล้วเจอสิบเมตรเข้าไปอ้าวเดี๋ยวดูหน่อย
สูง ห้าเมตรนี่ต้องเดินอ้อมปีนไม่ไหวเพราะฉะนั้นสิบเมตรต้องเดิน
เหมือนกันยังไงก็ปีนไม่ได้ฮะ เนี่ยฮะลักษณะพื้นที่เป็นแบบนี้นี่
คือคำตอบที่เราจะแสวงหาได้หรือไม่อย่างไรว่าตกลงแล้วเด็ก
ผู้หญิงคนหนึ่งเดินขึ้นไปคนเดียวได้ไหมถ้าไม่มีใครพาไป
ถ้าถามชาวบ้านในพื้นที่คนที่สัมผัสพื้นที่เนี่ยคำตอบ
ผมว่าตรงกันคือเป็นไปได้ยากไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่
ได้นะครับเพราะยังไงเราต้องรอการสรุปคดีจากทางตำรวจแต่ถ้า
ถามก็คือเป็นไปได้ยากครับคุณผู้ชมครับคุณเขมสอนครับ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกเลยค่ะคือชาวบ้านในพื้นที่ก็พูด
ตรงกันนะคะว่าเป็นไปได้ยากมากจริงที่น้องชมพู่เด็กหญิง
วัยสามขวบจะเดินขึ้นไปเองบนภูเหล็กไฟ